คือถ้าเกิดว่าหนึ่งหญิงหนึ่งชายมันน่าจะจบ
แต่อันนี้มันกลายเป็นหนึ่งชายและสองหญิงค่ะ
นี่ฝั่งเมียคนที่สองตามมาทวง

แล้วให้เพื่อนอีกสามคนลงไปทวงสามีคืนมา
แล้วดูหน่อยค่ะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ไม่กลับมาบ้านนะ ก็เรื่องของผัว
เขาเรื่องของผัวเพราะว่าเขากลับมาแล้วคือจบเรื่องทุกอย่างคือจบ
เอาโซ่ล่ามไว้ดีๆนะ ถ้าไม่ใช่เมียน้อยมาจุดประสงค์อะไร เออหนูจะมาคุยกับพี่โต้ง อะฉันเป็นเมียฉันก็ต้องนั่งฉันก็มีสิทธิ์ฟัง เออก็ฟังดิ ก็ฟังดิ
ก็พูดมาดิก็พูดมาดิโอ้ยมึงเงียบประสาทโอ้ยเป็นฉันจะไม่กล้ามันฉันอายขนาดแอบบ้านเขาก็ยังโอ้ตายแล้ว คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นฝั่งบ้าน

พาเพื่อนมาสามคนเลย

หนึ่งแม่คุณผู้ชมฝั่งผัวเนี่ยก็นั่งฟังอยู่ด้วยเป็นคนกลางแหละ

ผัวเนี่ยแอบไปเป็นชู้กับคนรู้จัก แล้วพอจับได้มีหลักฐานผัวหนีไปอยู่กับชู้ไง
ก็เลยอยากจะตีแผ่เพราะว่าฝั่งผู้หญิงเบอร์สองน่ะก็ไม่เบาเหมือนกัน
พอผู้หญิงเบอร์สองบุกเข้ามาเลยนะให้เพื่อนบุกเข้ามาเลยนะ
ใช่แล้วคุณเรื่องนี้ไปถึงชั้นศาลแล้วนะ
เมียน่ะฟ้องทั้งฝั่งเบอร์สองแล้วก็ฟ้องเรื่องหมินประมาทด้วยเอาโดนไปสองคดีเลย
เราก็เลยคุยกับเบอร์หนึ่งบ้างเบอร์หนึ่งเนี่ยคือคุณเอสนางสาวสุขวิสาค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นปีที่แล้ว ยี่สิบเอ็ด เมษา
กลุ่มคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นเพื่อนของฝั่งเบอร์สองนะ
จับได้ไงจับได้ว่าแบบเออเป็นชู้กับผัวเธอ
แล้วก็เดินทางมาที่บ้านเธอเลยจะเคลียร์ปัญหา

ข้อหนึ่งก็คือจริงไหมที่ผัวเธอเนี่ยไปมีอะไรกับเบอร์สองตามโรงแรมกับสอง
สรุปคือผัวเธอจะเอายังไงกับเรื่องนี้
ผัวเธอจะเลือกใครจะเลือกตัวเธอหรือจะเลือกเบอร์สองเลือกมาเลย
หลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายผู้หญิงเบอร์สองเขาไม่ยอมจบไง
มีการโพสต์ต่อว่าและมีการบูลลี่
บูลลี่เบอร์หนึ่งด้วยว่าหน้าเนี่ยเหมือนหมาพันปั๊กเอาบอกอย่างนี้
ทีนี้ฝั่งเบอร์หนึ่งก็ไม่ยอมสิเลยกลายเป็นที่มาของการเอาคลิปนี้มาเปิด
ซึ่งฝั่งเบอร์หนึ่งเนี่ยเธอก็บอกค่ะว่าเธอระแคะระคายแล้วแหละ
ว่าเอ๊ะมันแปลกนะไปจับได้
ก่อนจะจับได้ว่าสามีมันเป็นมีชู้เนี่ยนะ
เพราะว่าสามีของทั้งคู่เป็นคู่ค้าทางธุรกิจ
รู้จักกันมาเป็นสิบปีครับเออคือแปลว่าอะไร
ฝ่ายเบอร์สองก็มีเจ้าของอยู่แล้วเหมือนกัน
มีแล้วใช่แล้วทีนี้อ้าวกลายเป็นฝ่ายผู้หญิงเบอร์สองเนี่ย
นัดเจอกันนี่ขนาดคนรู้จักกันนะ

จับได้เดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา
รูปต่างแชทต่าง
เธอบอกว่าเธอเห็นท่อนล่างของสามีเธอจำได้

เธอเห็นรูปเปลือยของทั้งคู่ เธอก็เลยจำของสามีได้ ใช่

แต่ผู้หญิงที่อยู่ข้างเคียงไม่ใช่ของฉันไม่ใช่ฉัน
ก็จำได้เพราะว่ารู้ไงเอาจริงนะผู้หญิงเธอก็รู้จัก
เห็นแค่ด้านข้างก็รู้เลยว่านี่คือของผู้หญิงคนนี้เบอร์สอง

ต้นเรื่องมันมาจากสามีเขา
ไลน์มาถามว่าเอ้ยเอสสรุป ไอ้โต้งกับไอ้น้ำ
มันเป็นชู้กันจริงหรือเปล่าวะ ใช่ไหม
พี่ก็เลยบอกว่าใช่พี่โอ๊ยพี่ไม่รู้อะไร

เขาเอากันน้ำเป็นโอ่งแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เขาไปเอากันในเมืองร้อยเอ็ดอะรีสอร์ทตรงนั้นตรงนี้

เธอมาหย่ากับเมียเธอเราจะได้ไปอยู่ด้วยกัน
แต่พลิกแผนพลิกผิดแผนทางนู้นหย่าเสร็จทางนี้ไม่หย่า
ตอนนี้ขอขอโอกาสเมีย
ก็เลยกลายเป็นอกหัก

อยากทำให้ชีวิตครอบครัวมึงพัง

ก็ยังให้เพื่อนมาถางมาพี่ถากถางกลับ
เมียสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องเช็ดน้ำตาหรือเปล่าคะ
โอ้โหคุณผู้ชมเขาบอกเรื่องราวนะ
ทำให้ผู้หญิงคนนั้นก็ไปหย่ากับสามีเหมือนกัน

แต่สุดท้ายสามีของเธอกลับมาหาเธอ
นี่ไงแล้วก็เหมือนกับว่ากลับมาหาเธอมาคุกเข่า

แต่ฝ่ายเมียสองเขาก็เลยบอกโอ้โหฉันอุตส่าห์เลิกกับผัวแล้ว
ฉันไม่ยอมก็เลยบุกมา
ใช่ค่ะทีนี้ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะ

เดี๋ยวโทรไปสอบถามทางเบอร์สองบ้างดีกว่า

ตอนนี้ทำธุระอยู่มาทำงานไม่สะดวกให้ข้อมูลค่ะ

ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าฝั่งเบอร์สอง

ยินดีนะคะเราก็อยากฟังทั้งสองฝ่ายแหละ
โอ้โหเรื่องวุ่นเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
แล้วก็มือที่สามนะกลายเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะฮะ